เกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้ชายสามขวบเองนะ

น้องอะโคม่าแล้ว
โคม่าขณะที่ว่าโอ้โหปอดฉีก

คือตัวย่าเองย่าไปร้องกับคุณกันจอมพลัง

แท้กับพ่อเลี้ยงทำร้ายลูกใช่ไหม
นี่ข่าวใหม่ไม่ใช่ข่าวเก่านะ

แต่เหตุการณ์แบบนี้ทำไมเราเจออยู่บ่อย
แล้วเรื่องนี้ค่ะคุณกันจอมพลังก็เลยพาคุณย่า
แล้วก็พาพ่อแท้ของเด็กชายวัยสามขวบ
พาไปหาตำรวจไปที่โรงพักคลองหลวงที่ปฐุมธานี

เพราะว่าย่าบอกนะหลานย่าน่ะถูกทำร้ายร่างกาย
ม้ามแตกปอดฉีกซี่โครงหักตับฉีกแขนหัก

นี่ฝีมือของแม่ฝีมือของพ่อเลี้ยงฝีมือของตาใช่ไหม
ทีนี้สิ่งที่ได้ข้อมูลมานะนะ
คือเขาบอกว่า จริงแล้วเนี่ยย่าเล่าให้ฟัง
ย่าบอกว่าลูกย่ากับแม่ของเด็กแยกทางกัน
แล้วหลานคนนี้สามขวบเนี่ยก็เลยอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยง
รวมถึงคุณตาอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วอะ
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยคือเด็กเป็นโลหิตจางนะคะ
ทุกครั้งที่คุณย่าไปเยี่ยมย่าจะเห็นว่าหลาน
ทำไมมีรอยเนื้อตัวเขียวช้ำไปหมดเลย
ถามแม่เด็กแม่เด็กบอกว่าอ๋อก็นี่ไงก็เลือดมันจางอะ
หมอที่รักษาอาการน้องให้ข้อมูลบอกว่า
อาการแบบนี้ไม่ใช่อาการของโรคเลือดจางนะน่าจะโดนทำร้าย
แล้วที่ผ่านมาหมอก็เคยรักษาหลานในอาการแบบนี้มาห้าครั้งแล้ว

นี่หลานฉันโดนทำร้ายอีกหรือเปล่าเลยไปแจ้งความที่โรงพักคลองหลวง
ตำรวจบอกว่าต้องเป็นแม่เท่านั้นถึงจะแจ้งความได้
เอ้าทำไมล่ะฉันก็เป็นย่าของเด็กนะ
แล้วก็มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการ
ย่าบอกว่าไม่ฉันไม่ถอนยังไงฉันก็จะแจ้งความ
แล้วเมื่อวันที่สามพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ตัวลูกนะนะอยู่ที่โรงพยาบาล
จนถึงตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย
ย่าก็ห่วงสิหลานทั้งคนอยากเอาหลานมาอยู่กับย่าแล้ว
ก็เลยร้องคุณกันจอมพลังให้ช่วยหน่อยนะคะ
มีรอยเขียวช้ำทุกครั้งที่ย่าไปเยี่ยม

หมอก็สงสัยแต่หมอไม่กล้าฟันทงค่ะ
เราก็ไปเปิดดูตามปกติที่เราเคยไปเยี่ยมหลาน
เราก็หารอยฟกช้ำดำเขียว
นี่ไงสิ่งที่คุณย่าเจอแล้วย่าบอกเอาตรงนะ

หลังจากนั้นตอนบ่ายตำรวจสภคลองหลวง

เราเรียกว่านางสาวอ้อละกันอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ

พ่อเลี้ยงก็คือเป็นสามีใหม่ของนางสาวอ้อนั่นแหละ
รวมถึงตามาสอบปากคำ

แล้วทั้งสามคนก็ออกมาจากห้องสอบ
ตำรวจสภคลองหลวงเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหาใคร
อันนี้คือตอนที่ออกมาจากการสอบปากคำนะคะ
แม่เหมือนกับแบบเดินไปพูดไป
กึ่งเดินกึ่งวิ่งอะนี่นักข่าวก็วิ่งตามเลยนะ
แม่บอกว่าไม่เคยทำร้ายลูกนะ

เนี่ยเพิ่งคบกับผู้ชายคนใหม่ได้ไม่นาน
ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลลูกบอกว่าลูกเจ็บตรงท้อง

ฉันกับแฟนรีบเรียกแท็กซี่เลยพาลูกไปหาหมอ
ตอนนั้นลูกหน้าซีดเขาปากม่วงแล้ว

ว่าไม่ได้ทำหนูเลี้ยงมันตั้งแต่คลอด

ทิ้งงานเพื่อเอาลูกเพราะว่าเขาให้ยกของหนักอะ
หนูรักษาตามอาการมาตลอด
นี่ไงหนูรักลูกนะ
ตอนหนูทำงานร้านสะดวกซื้อหนูยอมทิ้งเลย
เพราะว่าท้องอยู่ไงเขาไม่ให้ยกของหนัก
ทีนี้ตำรวจสพคลองหลวงยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครนะคะ

พอไปถามอะ

เอ๊ะแล้วเด็กจะร้องไห้ทำไมชาวบ้านเขาสงสัยกัน

เอาร้องแล้วพูดว่าอะไรอีกถามชาวบ้านนะ
ได้ยินชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมเด็กก็พูดว่าพ่ออย่าตีหนู หนูกลัวแล้วอย่าทำหนูเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่
เด็กคนนี้อีกเลยอันนี้คือเพื่อนบ้านบอก ทีนี้จากข้อมูลเพื่อนบ้านกับสภาพร่างกายบาดแผลต่างๆในตัวน้องมันจะสอดคล้องกันไหมครับ
เดี๋ยวให้ตำรวจทำหน้าที่ต่อหลังจากนี้
ที่แน่ย่าบอกว่าอยากเอาหลานมาเลี้ยงเองแล้วนะคะ